คุณหมอคุณหมอเขาโพสต์ค่ะ

คุณหมอใครรู้ไหมคุณหมอสมรส
คุณหมอสมรสเจ้าเก่าเจ้าเดิม
คุณหมอสมรสที่มีดปักหลังนะ

เพราะว่าอะไรทำให้อันทะมีความยาวมากกว่าหกสิบเซนติ
ใช่ นี่แหละโรคไส้เลื่อนที่เลื่อน
แล้วเลื่อนอีกเลื่อนต่อเลื่อนจนเน่าคุณหมอบอกแบบนี้คุณหมอ
สมรสเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ก็มีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

คือบอกว่าคนไข้เป็นไส้เลื่อนขาหนีบถุงอันทะขนาดยักษ์
ทำให้อันทะมีความยาวมากกว่า หกสิบ เซนติเมตร
ไส้เลื่อนนี้เลื่อนมานานมาก
จนดึงรั้งกระเพาะอาหาร

ทีนี้ระหว่างฟื้นฟูหลังผ่าตัด
คนไข้ต้องใส่อุปกรณ์ช่วยพยุงอันทะไปด้วย

เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนต่อเลื่อนจนเน่า
ดึงรั้งอวัยวะอื่นบาดเจ็บ อืม
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่ไหนรู้ไหม

ที่พยุงอยู่นี้คืออันทะที่ไส้เลื่อนลงมาเหรอ?

เส้นน่ะนะ ถูกต้องแล้วดอม
เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่ดูไบแหละ
คนไข้ต้องเลื่อนการเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไปก่อน
แล้วปลคุณหมอสมรสปลว่าอะไรรู้ป่ะ
เคสนี้เลื่อนมาเกินสี่ปีเลยเป็นหนัก
ไส้เลื่อนทุกประเภทเจอได้ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของประชากร
ดังนั้นก็จะมีคนไทยประมาณหนึ่งล้านคน

โอ้ยเตะฟุตบอลแล้วไม่ได้ใส่กางเกงในมันโทงเทงโทงเทง
เดี๋ยวจะเป็นไส้เลื่อนนะดอมไม่เกี่ยว
สบายใจตบไหล่เลยนะ
แล้วก็ข้อคิดสำหรับเพื่อนอย่ามองว่าไส้เลื่อนเป็นเรื่องเล็กนะ
ถ้ามันเลื่อนนานอาจจะทำให้ไส้เน่าเสียเวลาเสียเงินอีกมหาศาล
ดังนั้นถ้าเกิดว่าสงสัยว่าตัวเองมีไส้เลื่อนควรพบแพทย์ด่วน
แล้วลงท้ายเน้นการแพทย์นะครับ

จบแล้วของเราไม่มีข่าวการเมืองแล้ว